ไปดูนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางไปเพื่อจะไปชมทะเลหมอก

ที่นี่นะฮะจุดชมวิวผาหมออีแดง
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต

เราไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้มานาน

นี่นะครับทุกผู้ชมครับวันหยุดติดต่อกันหลายวันแบบนี้นะครับ
มีนักท่องเที่ยวมาชมทะเลหมอกนะครับ
มาดูพระอาทิตย์ขึ้นระหว่างสามแผ่นดินนะครับ
ซึ่งทุกคนวันนี้ไม่ผิดหวังฮะ
ทะเลหมอกนี่ขึ้นมานี่โอ้โหนะ
มากันนี่วันนี้ห้าพันกว่าคนนะครับ

นักท่องเที่ยวบอกว่าจุดชมวิวผาหมออีแดงเนี่ย
คือบางคนนี้ก็มาหลายครั้งแล้ว

เพราะติดใจในความสวยงามของทะเลหมอก

เรียกว่าขึ้นเนี่ยเห็นทิวทัศน์สามแผ่นดิน

แล้วอากาศเช้าวันนี้อุณหภูมินะครับ

นักท่องเที่ยวก็ไปชมความงดงามทางธรรมชาตินะคะ
บนจุดชมวิวหินสามวาน
อยู่ในโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหินสามวานค่ะ
หินสามวานจะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม

รูปร่างคล้ายวานพ่อแม่ลูกอะค่ะ
ซึ่งในแหล่งท่องเที่ยวจะมีอาสาสมัครป่าไม้ภูสิงห์เป็นคนนำเที่ยวนะคะ
นี่ค่ะภาพมุมสูงเป็นวาน
พ่อแม่ลูกแบบนี้เหมือนจริงค่ะ
ก็จะต้องมีคนนำเที่ยวเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
ก็มีจุดท่องเที่ยวอื่นในจังหวัดบึงการคนก็ไปเที่ยวกันเยอะ
ร้านอาหารโรงแรมที่พักเต็มเกือบทุกแห่งเลย
เหมือนกับการท่องเที่ยวก็กลับมาคึกคักกันอีกรอบนึงอะค่ะ ครับ

ใหญ่มากค่ะ ทุกผู้ชมครับไปอุบลรัชธานีนะครับ
จุดชมวิวแก่งพิษสมัยตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียม
นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ
ท่านที่ยังไม่เคยไปนะครับใครอยู่ใกล้แถวนั้นหรือว่าอยากจะไปเนี่ยแวะเวียนไปได้
ตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะมาชมความงดงามทางธรรมชาตินะครับ
พื้นที่โดยรอบเนี่ยเนี่ยฮะวิวทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงามโล่งกว้างแบบนี้
มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปหลายพื้นที่นะครับร้านกาแฟของชุมชนก็มีนะครับ
ชาวชุมชนบอกว่าโอ้โหบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เจอมานาน
รายได้ในท้องถิ่นก็กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่ง
ไปดูกันที่จังหวัดตราดค่ะครับที่เกาะช้างนะคะจริงพรุ่งนี้ได้หยุดอีกหนึ่งวัน
แต่คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะคะก็อาจจะไม่อยากรถติดในวันพรุ่งนี้

มีรถรอคิวลงเรือเฟอรี่อ่าวสับปะรด
และท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์รอคิวกันยาวโอ้โหสองกิโลได้คุณผู้ชม
ผู้ประกอบการเรือเฟอรี่ก็เพิ่มเที่ยวนะคะ

เพื่อจะได้เร่งระบายรถขึ้นเรือให้ได้เร็วที่สุด
มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอำนวยความสะดวกค่ะ
ผู้ประกอบการเรือเฟอรี่ก็จะให้บริการนำรถข้ามฟากได้นะคะ

ก็คือจะเอาให้ได้แบบหมดเลย
ไม่ให้มีการตกค้างในเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของการท่องเที่ยว
ก็กลัวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รถจะเยอะกว่าวันนี้อีกค่ะ
แต่ละวันเนี่ยเที่ยวสุดท้ายคือทุ่มหนึ่งนะฮะ

นี่สองกิโลใช่ไหมเกาะช้างใช่ค่ะ

รถติดสิบกิโลที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถนนทางไปวัดเจดีอำเภอศรีชนนะฮะวัดเจดี
ซึ่งมีรูปปั้นของตะไข่หรือว่าไข่

นี่คือไม่ใช่ที่จอดรถนะครับ

นี่ฮะทุกผู้ชมครับโอ้โห บางคันบอกเลี้ยวกลับดีกว่า

แถวนั้นมีชายหาดทรายแก้วที่อำเภอท่าสารานะครับ

คนเยอะ นะคะ ที่วัดเจดีไอ้ไข่ คนเยอะจริงเห็นไหม
ก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขเดินทางกลับโดยสวัสดีภาพ
แล้วก็เรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างจริงก็ยังสำคัญมากนะคะ
ยังต้องป้องกันโควิดสิบเก้ากันอยู่